ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชจากเรื่องเล็กก็บานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่
มีเจ้าของร้านเสริมสวยเธอชื่อว่าคุณพลอย
คุณพลอยเนี่ยเขาแจ้งตำรวจมาเพื่อที่จะจับพ่อค้าขายลูกชิ้น
เนื่องจากว่าพ่อค้าขายลูกชิ้นนำภาพหมาตัวเมียไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก
แล้วระบุแคปชั่นว่าสบายจังนะนางพลอย
แล้วชื่อมันตรงกับชื่อเจ้าของร้านเสริมสวย
เธอเลยรู้สึกว่านี่โพสต์แขวะเธอ

กับเจ้าของร้าน เสริมสวยอะคือคุณพลอยค่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ยเธอโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งตำรวจเข้ามาในตลาดแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่จะมาจับกุมพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดหน่อยใน ครับ
ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชคือมันมีเรื่องวิวาทกัน
จากที่ว่าต้นเหตุเนี่ยมาจากที่ว่าตัวพ่อค้าขายลูกชิ้น
มีการนำภาพหมาตัวเมียที่นอนบนที่นอนนะคะ

แม่แล้วตั้งแคปชั่นว่าอะไรรู้ไหมคะ
แคปชั่นข้อความว่านี่นี่ภาพนี้
แคปชั่นข้อความว่าสบายจังนะนางพลอย
สุดท้ายแม่ค้าที่เป็นเหมือนกับเจ้าของร้านเสริมสวย
เขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยนี่มันโพสต์แบบ

เป็นการโพสต์เหมือนกับกระทบกระทั่ง

บุกมาที่ตลาดโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ให้ตำรวจมาคุยกับพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดแบบนี้นะคะ
ทีนี้เหมือนกับพอเข้ามาคุยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

จนกระทั่งตำรวจเหมือนกับต้องมามาเจรจา
มาเหมือนกับสอบถามให้เรื่องยุติยุติลง
ทีนี้หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมคุณพลอยถึงคิดว่า

พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดก็เหมือนโพสต์ภาพหมานะ

เธอทำไมถึงคิดแบบนั้นลองฟังเธอเล่าหน่อยค่ะ

ชื่อเจ้าของร้านเสริมสวยดันตรงกับชื่อหมาหรือยังไงนะคะ
คือตำรวจก็พยายามจะถามเหตุผลว่าทำไมคุณพลอยถึงคิดว่า
พ่อค้าขายลูกชิ้นเนี่ยเขาโพสต์แขวะเธอ

คือถ้าที่ฟังจากเธอเนี่ยเธอก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลัง
รักกันเคารพกันแต่ว่าต่อมาเนี่ยพอทะเลาะกันไม่ถูกกัน
ก็เลยแบบแหมแล้วบังเอิญเหลือเกินนะทำไมชื่อหมามาเหมือนกับชื่อฉัน
มันก็เลยคาใจไงก็เลยคิดว่าเอ๊ะมีส่วนหรือเปล่า
จากการที่เรามาทะเลาะกันแล้วก็เอาชื่อชื่อฉันไปตั้งเป็นชื่อหมาหรือเปล่า
ต้องการจะแขวะฉันไหมหรือยังไงเธอก็อดคิดไม่ได้ไงฮะ

ตำรวจบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวทำได้สองอย่างนะแนะนำเลยนะ
อย่างแรกอะค่ะเหมือนกับก็ให้ไปคุยกันก่อนไปเคลียร์กันที่โรงพัก
เพื่อที่จะเหมือนกับสอบสวนแล้วก็ถูกผิดยังไง
มีกระบวนการกฎหมายอย่างไรก็ดำเนินการต่อไป
แต่ทีนี้เบื้องต้นก็แยกทั้งสองฝ่ายออกไปก่อน
ส่วนการจะเปลี่ยนชื่อหมาไหมหรือยังไงอันนี้ก็เป็นสเต็ปต่อไปนะคะ
พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดจะต้องพิจารณา

ถ้าหากว่าเคยรักกันเคารพกันก็ลองคุยกันดีๆด้วยเหตุและผลนะครับ
ขอให้จบได้ด้วยดีนะครับคุณผู้ชม